คราวนี้คนดังจริงแม่น้ำหนึ่งดังไหม ดังมากครับ
แล้วทำยังไงก็เพราะว่าเขาจะมีการ อะไรนะ เว้นวรรคการจุดธูปนะ เว้นวรรคเว้น
การจุดทูปปู่อะแล้วจะหาเลขจากไหนอะ หาเลขจากไหนอะ นั่นสิ
ไม่พ้นสายตาของคอตัวเลขหรอกนะฮะคอตัวเลขหรอกที่เขาไปหามาได้แล้ว
คุณผู้ชมครับเอาไปดูนะครับหลังจากประกาศงดจุดทูบไปหนึ่งงวด
แฟนคลับบอกเสียดายสุดเสียดาย
เมื่อวานนี้แม่น้ำหนึ่งหรือว่านางสาวพิรดาธนโชจินดานะครับ

ให้ทำถูกใจทุกคนคงไม่ได้หรอกทำดีที่สุดได้แค่นี้แหละ
ไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะคะ
ขุดออกมาโลดเลขบ้านเลขรถ
เลขหยังเอาให้มันคักงวดนี้นะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอแฟนคลับไม่รอช้า
ไปไถดูภาพในเฟซบุ๊คดูย้อนย้อนย้อนย้อนย้อนย้อนย้อนย้อนย้อนไป

ไปดูเลขไงไปสะดุดตาที่รถตู้ครับ
รถตู้ที่แม่น้ำหนึ่งให้ทีมคู่ไป
ไปใช้ช่วยเหลือในสถานการณ์โควิดสิบเก้า
จำนวน ห้าพัน ชุดให้กับหน่วยงานที่ประสานขอมา
แต่สายตาของนักนิยมตัวเลขไปสะดุดตากับที่แม่น้ำหนึ่ง
ดูหน้าสิดูหน้าไปดูข้างล่างทำไม
นี่แม่น้ำหนึ่งดูหน้า นะฮะอืม
รู้จักแล้ว ฮะ แต่ป้ายทะเบียน ต้องเอากระจกมาส่องอะ
ผมอ่านอย่างนี้ไม่เก่ง อ่า เอียงคอดูก็ไม่ได้นะ
แต่เขาเขียนมาให้แล้ว ดูกลับด้าน
นหนูงองูสี่สี่ศูนย์หกนครราชศรีมา
ท่านครับผมอ่านผมอ่านเลขทะเบียนรถนะฮะ อ่า เป็นข้อมูล

แต่จะมีคนเข้าใจผิดนะครับ
แต่ที่แน่เนี่ยแม่น้ำหนึ่งบอกอย่างนี้
แฮสแท็ก สีเขียวเหนียวซับ แปลสิ แปลดิพี่ปริศนา
สี เขียวเหนียวซับขอดูเลขทะเบียนอีกทีได้ไหม ทำอีกแล้ว

ไอ้ทะเบียนนี้มันเป็นทะเบียนที่แบบ
ที่แบบตัวอักษรสีเขียวหรือเปล่าทะเบียนรถตู้

มันมีทะเบียนที่เป็นตัวอักษรสีเขียว

เนี่ยใช่ไหมตัวอักษรใช่ไหมคะที่เป็นสีเขียวอะ

หรือเขียวเรา ตาไม่ดี มี แต่ข่าวเช้าหัวเขียวเราเนี่ยแหละ

สีเขียวไทยรัฐเหนียวทรัพย์